พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเดินทางกันหน่อย
ก็ต้องบอกว่าเริ่มมีคนเดินทางออกต่างจังหวัดกันบ้างแล้ว
ในการไปฉลองสงกรานกับครอบครัว
ผมพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางที่มุ่งหน้าไปอีสานหน่อยครับ

ก็สามารถไปอีสานได้เหมือนกันไปออกโคราชไปออกขอนแก่นเนอะ

นะฮะก็เนี่ยฮะอีกเส้นทางที่คนจะเลี่ยงไปอีสาน
เริ่มมีรถหนาตามากเลยนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็คนงานที่ทำงานตามโรงงโรงงานต่างเนอะ
โซนฝั่งตะวันออกระยองอมตะต่าง

ยาวไปถึงนู่นสิบหกเมษาด้วยนะ

บางคนหยุดต่อไปถึงสิบแปด สิบเก้าก็มีอะ

วงจุดบริการประชาชนศรีมหาโพนะครับ
นะฮะศรีมหาโพธินะฮะบอกว่า

ต้องระวังนะบางจุดเขามีสัญญาณไฟเยอะนิดนึง

เพราะบางทีทางตรงทำให้เพียทำให้ง่วงได้นะครับ

ว่าแวะปั๊มกันก่อนล้างหน้าล้างตา

จะได้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ